เรื่องปัญหายาเสพติด รัฐบาลที่มาโดยประชาชน
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่กรุณา
ให้คำแนะนำเรื่องกรอบระยะสั้น เรื่องปัญหายาเสพติด
ตั้งแต่พวกเราผมว่าทั้งสิบเอ็ดพรรคลงไปพื้นที่มา
มีการเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนอย่างมาก ไม่ด้อยไปกว่าเรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดี
ปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน เรื่อง ผู้เสพต้องเป็นผู้ป่วย
เราจัดการแน่นอนครับ สำคัญมากกว่านั้นคือ
ถ้าเกิดรักษาหายแล้วจะทำยังไงที่จะส่งเขากลับคืนสู่อ้อมกอดของ
พ่อแม่เขาครอบครัวเขาอย่างมีศักดิ์ศรี แล้วไปประกอบอาชีพอย่างที่ท่านพูดได้
โดยที่ไม่กลับมาเสพอีก เรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องผู้ทำผิด
เรื่องของการยึดทรัพย์ ยังเป็นปัญหาอยู่
ซึ่งรัฐบาลนี้ตระหนักดีถึงความสำคัญของการที่ต้องยึดทรัพย์โดยเร็ว
เรื่องของการทำลายล้างยาเสพติดที่จับได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งมีขบวนการในการที่จะเผาหรือทำลายช้าไปกว่าที่คณะทำงานเบื้องต้นได้แจ้งให้ทราบ
อาจจะมีการทำผิดลักลอบเอาออกมาอีก
ตรงนี้รัฐบาลนี้ตระหนักดีและจะมีการเร่งรัดทำแผนงานระยะสั้น
ตามที่ท่านสมาชิกได้กล่าวผ่านท่านประธานมา
รัฐบาลนี้เรียนครับตระหนักดีถึงเรื่องนี้และจะให้ความสำคัญอย่างสูงสุด
เพื่อให้สถาบันครอบครัวของประเทศกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง
เรื่องสุดท้ายที่ท่านพูดมาว่า เรื่องของ หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านที่จะมีส่วนในการที่จะ ป้องกัน
ทำให้ลูกหลานไม่ไปติดยาเสพติด มีการพูดคุยทำให้ ครอบครัวอบอุ่น
ไม่ไปฝักใฝ่กับยาเสพติดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องใช้เวลาพอสมควร
วันอาทิตย์นี้กับผมจะมีการประชุมกับทางคณะกรรมการทั้งหมด
อย่างบูรณาการแล้วก็จะวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
เพื่อแถลงแก่ประชาชนอีกครั้งครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ